วันหยุดสุดสัปดาห์นี้หลายคนวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ
เฉพาะอย่างยิ่งที่เขาใหญ่ปากช่องโคราชเนี่ย
ฝนตกติดต่อกันตกหนักสองวันสองคืนเลยทีเดียวค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็นทางขึ้นเขาใหญ่นะคะที่อำเภอปากช่องบริเวณถนน
กิโลเมตรที่ยี่สิบแปดคือเจ้าหน้าที่ต้องเอารถแทรคเตอร์มาเปิดเส้นทางอะค่ะเพราะว่า
ฝนเนี่ยมันตกลงมาทั้งคืนนะคะทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มขวางถนนแบบนี้ไม่มี
สัญจรได้เลยแถมยังมีดินถล่มลงมาทับถนนซ้ำอีกด้วยร่องน้ำก็
ระบายน้ำไม่ได้น้ำก็ยิ่งเอ่อไหลล้นข้ามถนนไปอีกการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอะค่ะต้องสั่งปิดด่านเขาใหญ่ที่ฝั่งเนินหอม
จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ฝั่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อให้เจ้า
ที่ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีต้นไม้ล้มลงมาขวางถนนเพิ่มอีกค่ะ นี่ทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ โอ้โห
ครับคือหลายคนวางแผนจะไปที่นี่ไง คุณเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
ครับ ล่าสุดนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่เองเลยค่ะ ไปตรวจสภาพความเสียหาย
ก็คือถนนทางขึ้นอุทยานเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากมีดินสไลด์ถนนขาด
เสาไฟฟ้าตลอดทางขึ้นอุทยานล้มเสียหายกว่ายี่สิบเสา
กว่าจะซ่อมแซมแล้วเสร็จคุณภาคภูมิคะครับ
ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ครับ นี่คือผู้ว่าบอกไว้นะคะ

ตรงนี้เขาใหญ่น้ำก็ยังมีอีกมากเพราะฉะนั้นก็ วันสองวันนี้ผม
ตั้งแต่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปจนถึง อ่างเก็บน้ำลำตะคอง
ก่อนที่จะลงอ่างเก็บน้ำเนี่ย ทุกจุดเนี่ยจะต้องมีการแจ้งเตือน

แล้วรวมถึงว่าก็ต้องจับตาน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง

มากแล้วปริมาณน้ำลงไปทีเดียวเราจะระบายน้ำ
จะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขามีส่องสัตว

ต้องให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานี่แหละ

เพราะว่าหลายคนเป็นกังวลว่าถ้าเกิดสถานการณ์น้ำตรงนี้มันเพิ่มสูงขึ้นมากๆเนี่ยผลกระทบมันจะใหญ่หลวงมากๆเพราะว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วฝายเก็บน้ำหนองแร้งเท่าในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก้มลิงหนองแร้งเท่าที่บ้านหนองจิกอำเภอพิมายเนี่ยน้ำก็สูงขึ้นจนล้นฝาย
เก็บน้ำแล้วนะคะครับเพราะว่ามวลน้ำทั้งหมดเนี่ยมันไหลมาจากลำน้ำมาดใน
จังหวัดบุรีรำแล้วก็มาสะสมอยู่ในฝ่ายเก็บน้ำหนองแรงเท่านี้
แหละค่ะคือน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้มันก็เลยล้น
ฝ่ายเก็บน้ำแล้วไหลไปตามคลองทะลักเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
อยู่ติดกับลำมาดได้รับความเสียหายหนักพอควรเลยนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่หลายคนก็มักจะไปท่องเที่ยวคือวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวก็มีน้ำป่าทะลักไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนเหมือนกันค่ะนี่
ตรงนี้คือหลังโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ
คือฝนตกลงมาหนักมากแล้วมวลน้ำมันก็ไหลท่วมถนนเข้าบ้านเรือนประชาชนแบบนี้เลยค่ะ ตำรวจ
สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียวก็ต้องรีบนำกำลังช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ประสานจัดหารถแบ็คโฮลมาขยายเปิดทางระบายน้ำเพื่อที่จะให้มวลน้ำมันไหลออกไปได้เร็วขึ้น
ล่าสุดคุณผู้ชมคะกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรเอาไว้บอกว่า
ความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนบนแล้วก็อ่าวไทยเนี่ย
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกตามแนวร่องมรสุมแล้วก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามันคืนนี้นะคะ
แต่ว่าค่ะแต่ว่า ลมแรงยังมีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฝนยังจะตกอย่างต่อเนื่อง
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนยังตกหนักอยู่นะคะในบางแห่งส่วนภาคใต้ค่ะคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้งดการเดินเรือนะคะเพื่อความปลอดภัย
แต่กลางเดือนนี้ก็จะลมหนาวมาแล้วกรมอุตุบอก